พาคุณผู้ชมไปจับปอบตามความเชื่อของชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานี
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะคะมีคนในหมู่บ้านเป็นหญิงชรานะ
เสียชีวิตไปพอเสียชีวิตปุ๊บเขาบอกว่า วิญญาณที่สิงอยู่ในคุณยายที่เสียชีวิตไปเนี่ยเป็นปอบ
คือแปลว่าตอนก่อนตายคุณยายถูกปอบสิงอย่างนี้เหรอ?
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้ปอบเนี่ยยังอยู่ในหมู่บ้านอยู่ไม่ยอมไปไหนคอยหลอกหลอนคนในหมู่บ้านแล้วบางทีก็ไปเข้าฝันคนในหมู่บ้าน
เพราะฉะนั้นแล้วเขาเชื่อว่าปอบเป็นสิ่งไม่ดีก็ต้องทำพิธีไล่ปิดสารากลางบ้านเลยค่ะ
จุดนี้คือบ้านโคกน้อยหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลเชียงหวางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ผู้ใหญ่บ้านนะคะชื่อว่าผู้ใหญ่บ้านขาวหารินสไหล ไปพร้อมกับชาวบ้านไปสองร้อยคนเลยค่ะ
นิมนต์พระมาสวดทำพิธีไล่จับปอบห้ามคนในออกห้ามคนนอกเข้า
แล้วก็เขียนป้ายบอกว่าขออภัยในความไม่สะดวก
สำหรับผู้ที่จะสัญจรไปมาเนี่ยค่ะเป็นภาพนี้
ห้ามคนเข้าออกแต่ไม่ใช่ตลอดนะ
เฉพาะช่วงทำพิธีนะคะส่วนคนสำคัญในพิธีจับปอบ
ชื่อว่าเสียงคล่องเป็นร่างทรงแต่มีหลายคนนะ
ไม่ใช่คนเดียวนะคะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเป็นคนในหมู่บ้านนั่นแหละ
ช่วงที่ทำพิธีค่ะเขาบอกมันมีเรื่องประหลาดขึ้น
ผู้หญิงเป็นหญิงชรานะที่มาร่วมงานด้วยเนี่ย
ร้องโอดครวนด้วยความเจ็บปวดโอ๊ยโอ๊ยปวดแสบปวดร้อน
พระสงฆ์ที่ประกอบพิธีก็เลยถามชื่ออะไรมาจากไหน
วิญญาณผีปอบที่สิงร่างพูดตอบพระสงฆ์นะคะ
เป็นสำเนียงภาษาไทยภาษากลางบอกว่าชื่อมาลอย
แต่ชาวบ้านบอกไม่ใช่ยายไม่ได้ชื่อมาลอย
และก่อนหน้านี้ยายเนี่ยพูดภาษากลางไม่ได้
เว้าตะลาวเว้าแต่ภาษาลาวเว้าแต่ภาษาอีสาน
แต่ตอนที่ตอบบอกชื่อมาลอยแปลกแล้วเขาบอกแปลกแล้ว
และยังตอบอีกนะว่าตอนนี้เป็นปอบมาจากทางทิศเหนือ
และเป็นหัวหน้าปอบด้วยนะมากันทั้งหมดสิบเก้าตัว
พอชาวบ้านเริ่มถามเยอะบอกพอแล้วรำคาญ

ย้ำว่าเป็นความเชื่อของคนในหมู่บ้านนี้เกี่ยวกับเรื่อง

ฉันดูสีหน้าเขาแล้วนะเขาก็ดูไม่แน่ใจอะอืม

เป็นเรื่องของความเชื่อค่ะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี อะไรนี่ก็ทำอะไรคะ
นี่เป็นหนึ่งในพิธีที่สำคัญเสี่ยงคล่องเสี่ยงคล่องก็คือร่างทรง
จะถือกระบอกไม้ไผ่แบบนี้วิ่งไปรอบหมู่บ้าน
บอกว่าเป็นการจับผีปอบเนี่ยเอามาใส่กระบอกไม้ไผ่
แล้วก็จะเอากระบอกไม้ไผ่นี้ไปเผาส่งดวงวิญญาณผีปอบ
และ ใช่และช่วงเวลานี้สำคัญเขาบอกว่า โอ้นี่นี่นี่ปอบอยู่ใต้รถ
ผีปอบมันไปแอบซ่อนอยู่ใต้ล้อรถของนักข่าว ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่แมวเนาะ
ผีปอบและจับออกมาได้แบบนี้นะคะ อุ้ยผีไทยนี่น่ากลัวนะ
คุณกลางวันแสกนี้ก็มา แล้วเขาบอกว่าที่ต้องไปแอบอยู่ใต้ท้องรถ
ใต้ล้อรถเพราะว่าเตรียมออกนอกหมู่บ้าน จะ จะขึ้นรถไปด้วย
จะขึ้นรถนักข่าวออกนอกหมู่บ้าน ทำไมไม่ขึ้นไปนั่งข้างในรถเลยล่ะ
เอาสาเหตุที่ชาวบ้านต้องทำพิธีเนี่ยนะคะก็คือมีหญิงชรา
อายุเจ็ดสิบสองปีในหมู่บ้านเนี่ยตายเมื่อช่วงเดือนที่แล้วค่ะ
พฤศจิกายนและมีชาวบ้านไปจับปลาไปจับกบกลางคืน
ไปเจอวิญญาณหญิงชราที่มีหน้าตาน่ากลัวชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าสิ่งที่เห็นน่ะ
เป็นผีปอบที่เคยอาศัยอยู่ในร่างของหญิงชราที่ตายไปแล้ว
ออกมาหากินออกมาหลอกหลอนและตอนนี้ยังยังไม่มี
สิ่งมีชีวิตที่จะไปสิงได้เนี่ยนะคะอ่าทีนี้ไปถาม
ไปถามครอบครัวของคุณยายที่เสียชีวิตไปและถูกกล่าวหาว่าปอบสิง
ครอบครัวคิดเห็นยังไงลูกสาวลูกสาวเล่าให้ฟังก่อนนะคะ
บอกว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วแม่ไปเรียนวิชาสมุนไพรรักษาโรคผิวหนังมา
จากหญิงชราในหมู่บ้านเชียงหวางแต่ต้องเรียนคุณสัยไปด้วย
มนต์ดำไปด้วยควบคู่กันแม่ก็เลยตกลงรับคุณสัยเข้าบ้าน
ต่อมาหญิงชราคุณครูของแม่เนี่ย ตายค่ะและช่วงตายเนี่ยป่วยก่อน
เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกทำให้ไม่ได้เส้นไหว้คุณสัยที่รับมาบูชา
ลูกสาวเชื่อว่าผีปอบก็เลยมาเข้าแม่ทีนี้ออกจากร่างคุณครู
มาเข้าแม่ตัวเองมาเกาะกินร่างแม่ตัวเอง
เขาก็ช่วยกันทำนะเพราะมันเป็นเรื่องของความเชื่อ
เป็นเรื่องของจิตใจนะ ถ้าสมมุติว่าทำแล้วมันดีขึ้น ค่ะ